เวลาเข้าวัดเนี่ยเราก็บางทีก็อยากจะไปทำให้จิตใจมันสงบร่มเย็น
บูชาเขาจัดงานใหญ่นะมีชาวบ้านเนี่ยไปเวียนเทียนรอบพระธาตุยาคู
ซึ่งถือว่าเป็นโบราณสถานสำคัญที่นั่นเชื่อกันว่าจะได้รับอนิสงฆ์เรื่องความอยู่เย็นเป็นสุขจ้า
นี่คุณคะสวยงามอลังการขนาดไหนเป็นบรรยากาศของการเวียนเทียนยามค่ำคืน
ที่บริเวณพุทธมณฑลพระธาตุยาคูอำเภอกรรมลาศัยจังหวัดกาลสินค่ะ
จัดงานใหญ่เลยนะเป็นโครงการสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
เนื่องในวันมาคบูชาประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ภายใต้ชื่องานที่ไพเราะมากว่างานมาคปูรมีทวาราวดีมิ่งล่าเมืองฟ้าแดดสงอย่าง
ครั้งที่สองแล้วจ้า จัดขึ้นมาเพื่อเป็นการฟื้นฟู จ้า
อนุรักษ์สืบสารประเพณีมาครับปูรมีนะคะพื้นที่ที่จัดงานเนี่ย
ก็คือบริเวณโดยรอบพระธาตุยาคูซึ่งถือเป็นโบราณสถาน
สมัยธวาราวดีอายุกว่า หนึ่งพันสองร้อย ปี
พื้นที่อื่นโบราณสถานแห่งอื่นนี่พังทลายหมด
เหลือที่นี่ค่ะที่ยังคงอยู่ก็เลยเชื่อว่าที่นี่มีความศรัทธามาก
ชาวบ้านณที่แห่งนั้นก็เลยเคารพสการะมาตลอด
แล้วก็มีการจัดการเวียนเทียนในครั้งนี้
งานนี้ค่ะพุทธศาสนิกชนชาวกาลสินก็พร้อมใจกัน
นุ่งขาวห่มขาวมาปฏิบัติธรรมเวียนเทียนรอบองค์พระธาตุกว่าหมื่นคน
เป็นบรรยากาศที่สวยงามแล้วก็เห็นประชาชนจำนวนมากมาร่วมทำดี
ปฏิบัติธรรมสืบสารประเพณีที่ดีงามของไทยนะคะ
พระธาตุยาคูเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคำว่ายาคูเป็นภาษาอีสาน
แปลว่าพระสงฆ์ผู้ใหญ่อยู่ในวัด
หมายความว่าบริเวณพระธาตุแห่งนี้ก็มีอัฐิของพระสงฆ์ผู้หลักผู้ใหญ่
มาอยู่ที่นี่เป็นประจำก็ถือว่าเป็นแหล่งรวมนะคะ
ที่ชาวบ้านชาวพุทธจะได้มาสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล
พระธาตุยาคูกรรมลาศัยกาลสินค่ะเป็นอีกที่หนึ่งนะ
ใครอยากจะไปทำบุญเสริมสิริมงคลเพื่อความร่มเย็นเป็นสุข
เขาก็แนะนำให้ไปที่นี่กันงานใหญ่ได้นะ
ใช่ค่ะมีคุณผู้ชมส่งมาด้วยอยากให้ไปที่พระธาตุพนมด้วย
นั่นก็มีการจัดงานนครพนมยิ่งใหญ่เหมือนกันนะคะหลายจังหวัด
เราก็นำเสนอไปหลายครั้งนะที่จังหวัดนครพนมนะครับ
แล้วก็ยังมีอีกหลายจังหวัดที่ น่าไปท่อง เที่ยวน่าไป ถูก ต้อง

มีอยากให้ไปตลอดที่ป่าอเมซอนกันเลยนะคุณผู้ชม
น่ารักจริงเลยอยากให้ไปไหว้พระเก้าวัด
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ สาธุค่ะ